น้องก๊อตเด็กผู้ชายอายุสี่ขวบเองนะคะ

แต่คุณตาเนี่ยแกป่วยหลายโรค
แล้วสนิทกันมากนะตาหลานคู่นี้

ด้วยความเป็นเด็กไร้เดียงสา

นอนอยู่กับศพของคุณตา โอ้โห
วัน ไม่ได้กินข้าวนะคะ

หน่วยกู้ภัยสว่างเมธาธรรมสถาน
ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน

ป่าภูผาคำพุทธาวาสนะคะที่อำเภอเมืองอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
หน้าบ้านติดป้ายประกาศเป็นประกาศขาย
ขายพร้อมที่ดินอะไรแบบเนี้ย แล้วหน้าบ้านสิ่งที่เห็นก็คือ
น้องก๊อตค่ะ เด็กผู้ชายสี่ขวบ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
นี่ เด็กไร้เดียงสาตามภาษาเด็กแต่คุณผู้ชมคะ ตัวเท่านี้เอง
เนื้อตัวน้องก๊อตมอมแมมแล้วเสื้อผ้าเปื้อนเลือดด้วยนะ
น้องนั่งเล่นอยู่แบบนั้น นั่งเฝ้าศพคุณตา
น้องคงไม่รู้ว่าคุณตาเสียชีวิตแล้ว
อาจจะนึกว่าคุณตาหลับอยู่หรือยังไร คุณตาประพันธ์เพิ่มพูนอายุห้าสิบสาม
แต่คุณตาเสียชีวิตมาสามวันแล้วอะคุณผู้ชม กู้ภัยต้องรีบพาน้องออกมาก่อน
แล้วก็นำร่างของคุณตาให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
คือตัวคุณตาแกป่วยหลายอย่างนะคะวรรณโรคมะเร็งปอดความดันสูง
เคยเป็นอำมพลึกนอนติดเตียงญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไร
แต่สงสารน้องก๊อตนะคะด้วยความที่เด็กไม่รู้เรื่องจริง
บรรยากาศที่วัดบุญญาวาสค่ะนายสิทธิพงศ์เป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็มีศักดิ์เป็นลุงของน้องก๊อตนะคะก็พาน้องก๊อตไปกราบที่หน้าโรงศพค่ะ
อันนี้พ่อเนาะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควรตัวคุณตาประพันธ์ผู้เสียชีวิตแกมีอาชีพเผาถ่านขาย
ญาติก็ไปเก็บของไปเก็บเอกสารสำคัญนำป้ายขายบ้านออกไป
ตอนแรกปักป้ายขายบ้านพร้อมที่ดิน เจ็ดหมื่น บาทติดอยู่หน้าบ้าน
ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวกัญญารัฐเป็นญาตินะคะแล้วก็เป็นคนที่ไปพบศพ
เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ไปทำงานแถวบ้านของผู้เสียชีวิตรู้สึกเอกใจ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจากบ้านหลังนี้เพราะว่าปกติจะได้ยินเสียงตาหลานเขาคุยกันนะคะ
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเสียงไอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยด้วย
แล้วก็ไม่เห็นหน้าตาหลานคู่นี้มาสามวันแล้ว
พอเดินไปใกล้ใกล้บ้านเห็นแต่น้องก๊อตเห็นแต่หลานชายวัยสี่ขวบอะ
ก็นั่งเล่นอยู่อยู่หน้าบ้านนั่งมอมแมมอยู่คนเดียว
แต่กลิ่นเหม็นเน่ามันโชยออกมา ก็เลยเรียกชาวบ้านให้รีบมาช่วยดูหน่อย
น้องก๊อตเดินนำเขาไปในบ้านเลยพาไปหาคุณตา
แต่คุณตาคือนอนเสียชีวิตไปแล้วอะ
ก็เลยรีบช่วยน้องก๊อตก่อนเลยนะคะน้องก๊อตดูหิวมาก
ไม่ได้กินอะไรมาสามวันให้น้องได้กินข้าวอะไรกันก่อน
แต่น้องน่าสงสารมากน้องไม่คุยเลยนะ
เงียบไม่พูดถามอะไรก็ไม่ตอบปกติน้องก็จะคุยแต่กับคุณตาค่ะ
ก็เมื่อคืนเธอก็เฝ้าที่ข้างโรงศพด้วยนะคะ
ตัวนางสาวกัญญารัฐที่เป็นญาตินะคะเธอบอกว่าเธอฝัน
ฝันว่าผู้เสียชีวิตไม่ยอมลงโลง
เดินวนอยู่รอบโลงไม่อยากจะไปไหนเพราะเป็นห่วงหลานชาย
ก็เลยต้องจุดทูปบอกให้ไปสู่สุขติ
แล้วก็บอกว่าหลานชายมีคนดูแลแล้ว
เขาอยู่ในโรงศพแม่จ้ะว่าเราห่วง จ้ะเราพยายามเขาลง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลย

แล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้องก๊อตอยู่ไหนล่ะ
ทำไมปล่อยให้เด็กยังอายุน้อย
อยู่กับคุณตาที่ป่วยหลายโรคแบบนี้
คุณผู้ชมคะแม่ของน้องก๊อตค่ะ
อายุสิบเก้า
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางสาวออมก็แล้วกัน
เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเป็นแม่ของน้องก๊อต
เธอบอกว่าเธอเลิกกับอดีตสามีไปสองปี
ก็พาน้องก๊อตไปอยู่กับอดีตสามีเพราะเธอต้องทำงานเลี้ยงไม่ไหว

แต่ว่าพ่อเธอรักน้องก๊อตมาก
ขอเลี้ยงบอกขอเลี้ยงเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเองก็คือคุณตาของน้องก๊อตนะคะ
สองสัปดาห์ก่อนเธอก็คุยกับพ่อ
ว่าให้น้องก๊อตไปอยู่กับอดีตสามีก็แล้วกัน
เพราะเดี๋ยวน้องก็ต้องเข้าเรียนเธอส่งไม่ไหว

ไอ้ที่ป้ายขายบ้านพร้อมที่ดินที่ติดอยู่หน้าบ้านอะ
พ่อเขียนป้ายประชด ขายบ้านขายที่ปักไว้แบบเนี้ย

คือตัวเธอบอกว่าเธอก็กลับไปทำงานที่ตัวเมืองอุดรธานี
เมื่อวานเธอบอกว่าอยู่เธอก็มีอาการแปลกกินข้าวไม่ลง
หน้าพ่อลอยเข้ามาในหัวจนมารู้ข่าวร้ายว่าพ่อเสียชีวิต
เธอก็บอกว่าเธอเสียใจนะที่ละเลยพ่อแล้วก็ไม่ได้ดูลูก
คือจริงแล้วถึงแม้ว่าตัวเธอจะไม่ได้อยู่ด้วยเธอบอกว่า
อย่าด่าว่าเธอเลยเธอส่งเงินส่งเงินไปช่วย ส่งเงินไปให้ ครับ
หลังเสร็จงานศพอดีตสามีก็อาจจะรับน้องก๊อต ไปดูแล
ไปอยู่ที่บึงกาลเพราะก็พอมีกำลังทรัพย์ที่จะส่งเสีย
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ค่อยพร้อมจริงที่จะดูลูก
แต่ถ้าเธอพร้อมเธอก็อยากจะรับน้องก๊อตกลับมาอยู่ด้วยกันคุณตามมาหาไหมลู
กลับมาดูแล ที่ที่เขาประกาศขายบ้านเนี่ยเราทราบไหม ทราบค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูคิดว่าพ่อหนูประชดหนูเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องลูกนี่แหละ
มันต้องเข้าโรงเรียนแล้วพ่อหนูขอให้ไปฝั่งพ่อเขาได้ไหมเพราะว่าฝั่งพ่อเขามีตังค์นะคะพี่สามารถส่งลูกหนูเรียนสูงได้นะคะหนูก็เลยเลือกสิ่งนี้ให้ลูกกับลูกหนูนะคะตัวเล็กก็จะไปอยู่กับพ่อเขาแต่ว่าหนูก็แบบว่าถ้าหนูมีแบบว่าหนูตั้งตัวได้เมื่อไหร่หนูก็จะเอาน้องกลับมาอยู่ด้วยนะคะ ด้วยความที่แม่ของน้องก๊อตเองก็ยังอายุน้อยมาก นะคะ ครับ
สำหรับร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะสวดพระพิธรรมเป็นคืนสุดท้ายแล้วก็จะฌาปนกิจพรุ่งนี้ค่ะ